อีกหนึ่งสถานที่ที่คนแห่กันไปนะคะ

ไปรอรับยาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งของหมอแสง

มีกระแสข่าวออกมาช่วงหนึ่งบอกหมอแสงบอกไม่ไหวแล้ว

เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยหมื่นคน
ฉันเพิ่งเจอหมอแสงกับลูกสาว
เมื่อวานนี้ไปหมอแสงไปรับรางวัล
คือเขามีการมอบรางวัลให้กับผู้ทำคุณประโยชน

แล้วหมอแสงได้รับรางวัลจากสมาพันธ์สื่อ

ก็เนี่ยคือแกดังมากจริงนะคะ

คนก็ไปรอต่อคิวกันแน่นแบบนี้คุณผู้ชม
ชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดี

กับนายแสงชัยแหเลิศตระกูลหรือว่าหมอแสง

รถจอดกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วคนที่ลงบันทึกประจำวันวันนี้เนี่ย

จากนั้นทุกคนก็ทยอยเดินทางไปที่บ้านของหมอแสง
รับยาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งตอนสี่โมงเย็น
โดยจะเริ่มแจกกลุ่มแรกเป็นพระภิกษุสงฆ์ก่อน
หลังจากนั้นก็จะตามด้วยผู้ป่วยรายเก่าที่มารับเอง

คาดว่ากรณีที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยเก่า
จะสามารถแจกสมุนไพรเสร็จประมาณเที่ยงคืนค่ะ
จากนั้นก็แจกกันต่อข้ามคืนเลยนะคะ
ให้กับผู้ป่วยรายใหม่ที่มารอรับด้วยตัวเอง
ตามด้วยญาติของผู้ป่วยรายใหม่
และชุดสุดท้ายถึงจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ

เดินทางมารอรับยาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็ง
ก็ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เนี่ยเขาขายดิบขายดีกันไปด้วยไง
คนมารอกันนานใช่ไหมคะอาหารเครื่องดื่มก็ขายได้
รถยนต์รถจักรยานยนต์รับจ้างก็มีรายได้กันทั่วหน้า
โรงแรมรีสอร์ทก็ต้องมีการจองกันล่วงหน้า
ก็เลยตอนนี้ยาสมุนไพรหมอแสง
ทำให้มีเงินหมุนเวียนในพื้นที่หลายสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ